เป็นนักเรียนนักเลงตีกันอีกแล้วครับ

สิ่งที่เรานำเสนอตลอด สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาประมาณ สาม เหตุการณ์ได้ที่เกิดขึ้น ครับ อะฮะ
ไม่ใช่ภาพที่เกิดขึ้นด้วยเหตุการณ์เดียวกันนะ
คือมีสามครั้งเลยนักเรียนนักเลงเหมือนกันเลย
คือไม่ใช่เราเอาภาพซ้ำมาฉายนะ
แต่ว่าคราวนี้ไม่ได้เกิดในกรุงเทพนะครับ

ก็สังคมโซเชียลเผยแพร่คลิปนี้ฮะ
กลางสี่แยกไฟแดงถนนสายร้อยเอ็ดสุรินทร์เลย
พอเจอหน้ากันเท่านั้นแหละฮะ
กรูกันเข้ามาไล่ตีกันเลยนะครับ
ก็มีทั้งอาวุธนะฮะมีอาวุธมีดมีขวาน
แล้วก็คนไม่มีอาวุธก็ชกต่อยกันกลางสี่แยก

แล้วก็รถที่ไปไหนมาไหนไม่ได้

ใช่ครับเขาก็บันทึกภาพไว้ไว้เพื่อ
เป็นหลักฐานเข้าแจ้งความกับตำรวจนะครับ

เมื่อช่วงเย็นของวันที่ห้ากันยายน

มีกลุ่มวัยรุ่นมาดักรอทำร้ายกัน

มาต่างฝ่ายต่างก็กรูเข้าหากัน

ในการทำร้ายกันนะครับด้านพันธุ์ตำรวจโทพงศักดิ์เตยล่ารองผู้กำกับการป้องกัน
ตำรวจภูทรสุวรรณภูมิ ตรวจสอบแล้วพบว่าวัยรุ่นกลุ่มดังกล่าวเนี่ยเป็นนักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาแห่งหนึ่งในอำเภอสุวรรณภูมิ
กับกลุ่มนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายโรงเรียนแห่งหนึ่งคุณในอำเภอสุวรรณภูมิ
เช่นกันทั้งสองฝ่ายเป็นคู่อริกันมาก่อนนะครับ
โดยกลุ่มนักเรียนได้มาดักรอกลุ่มนักศึกษาในช่วงเวลาเลิกเรียน
ก็เหตุการณ์มันเกิดขึ้นประมาณห้าโมงเย็นพอดีนะ
แล้วก็กลุ่มนักศึกษาขี่รถจักรยานยนต์กำลังจะกลับบ้าน

สี่แยกไฟแดงถนนสายร้อยเอ็ดสุรินทร์

เพราะว่ากลุ่มนักเรียนเขาดักรออยู่
ต่างคนไม่พูดพร่ำทำเพลงล่ะครับคุณ
วิ่งเข้าใส่ตีกันเลยนะฮะ

เมื่อกลุ่มวัยรุ่นเห็นก็แตกฮือคุณ

ก็เหลือนักศึกษาอาชีวศึกษาสามคน

ตำรวจก็บอกให้ไปพบพนักงานสอบสวน
แต่สามคนไม่ประสงค์จะแจ้งความดำเนินคดี

แต่ตำรวจเองตอนนี้ได้สั่งการให้ชุดสืบสวน
ติดตามตัวผู้ก่อเหตุทั้งหมดที่เหลือเนี่ย

แม้ว่าจะไม่มีการแจ้งความก็ตาม

เตรียมแจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันทำร้ายร่างกายนะครับ
จากนั้นจะทำประวัติเป็นรายบุคคล
ส่วนจะถึงผู้ปกครองหรือว่าจะถึงทางสถาบันต่อไป

เพราะธรรมดาเราเห็นส่วนใหญ่ก็ตีกันในกรุงเทพ

แต่คราวนี้เกิดขึ้นที่ร้อยเอ็ดนะครับ